ที่อยากให้ไปดูคือที่จังหวัดระยองหน่อยนะคะเพราะว่าตัวเลขยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
วันนี้เนี่ยพบเพิ่ม เจ็ดสิบเจ็ด รายนะคะ จากเดิมที่มีอยู่แล้ว สองร้อยสอง ราย
กลายเป็นว่าจังหวัดระยองตอนนี้มีผู้ป่วยทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า รายแล้ว แล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อแล้วหนึ่งรายนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปกระจายกันอยู่ที่เชิงเนินพระปากน้ำอำเภอเมืองอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอแกลงนะคะ
สาเหตุที่พบจำนวนมากเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการตรวจแบบเชิงรุกเพิ่มมากขึ้น โดยมีการตรวจไปทั้งหมดแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยห้า คน
ซึ่งวันนี้ถือว่ามีการติดเชื้อมากที่สุดนะคะ โดยระบุบอกว่านอกจากมาตรการที่ทางจังหวัดกำหนดไปแล้วเนี่ย
อยากจะขอความร่วมมือคนใกล้ชิดผู้ป่วยด้วยให้ไปเข้าตรวจคัดกรองถึงแม้ว่าจะยังไม่มีอาการ
แต่อยากให้ไปตรวจไปคัดกรองหรือใครก็ตามที่ไปตรวจแล้วผลเป็นลบเนี่ย
อย่าเพิ่งวางใจนะคะต่อให้ตรวจแล้วผลเป็นลบถ้าคุณคือคนใกล้ชิดผู้ป่วย
ขอให้กักตัวเองด้วยอย่างน้อยช่วยกักตัวเองหน่อยสิบสี่วันเพื่อสังเกตอาการ
อยู่บ้านหลีกเลี่ยงการเจอผู้คนและที่สำคัญหลีกเลี่ยงการเจอและสัมผัสผู้สูงอายุ
เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันโควิดสิบเก้าเนี่ยบางทีกว่ามันจะพบเชื้อเนี่ย
อาจจะเลยไปสิบห้าวันยี่สิบเจ็ดวันก็ได้ โดยผู้ว่ายังย้ำด้วยนะคะว่า
ไม่ได้ห้ามเดินทางเข้าออกจังหวัดระยองนะแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงขอให้งดการเดินทาง
และขอห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวค่ะ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองขอแจ้งไว้ตรงนี้
คุณผู้ชมฟังดีดีเลยนะคะใครโดยสารประจำทาง
ขึ้นรถโดยสารประจำทางบริษัทนครชัยแอร์สายเชียงใหม่ระยองสายหกห้าเก้า
หมายเลขทะเบียนรถ หนึ่งศูนย์ ขีดสองสามสามเจ็ด ระยอง หมายเลขข้างรถ หกห้าเก้า ขีดหนึ่ง
ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม รีบไป รายงานตัวกับสาธารณสุขใกล้บ้านด่วนเลยนะคะ แต่อาจจะท่านอาจจะได้รับเชื้อมาแต่ยัง ยังไม่
ไปรับการตรวจเชื้อค่ะเพราะหนึ่งในพนักงานขับรถโดยสารติดเชื้อแล้วนะคะ
ย้ำอีกครั้ง คนที่โดยสารรถประจำทางบริษัทนครชัยแอร์สายเชียงใหม่ระยองสายหกห้าเก้า
วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาคม ไปรายงานตัวกับสาธารณสุขใกล้บ้านด่วนเลยค่ะ
ซึ่งรถประจำทางสายนี้เนี่ยตอนนี้ยังคงเดินทางได้ปกติ
เพราะมีการฆ่าเชื้อทำความสะอาดแล้วนะคะ
กรุงเทพระยองเนี่ยสายหกห้าเก้า หมายเลขข้างรถเขาหกห้าเก้าหนึ่ง
คือใครที่ไปนั่งรถประจำทางสายเชียงใหม่ระยอง กับรถคันนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด
ถึง ยี่สิบหก ให้ไปรายงานตัวกับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านท่าน
เพื่อทำการตรวจหาเชื้อและคัดกรองนะครับ
ในส่วนของรถนั้น เราได้ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว
เราได้เข้าไปพ่นฆ่าเชื้อที่สถานีของเขาเรียบร้อย นะครับ
ตามไปดูที่บ้าน คนใกล้ชิดเอามาตรวจหมดแล้ว นะครับ
เขาขับเวลาเข้าไปเนี่ยขับก็จะมี คนเปลี่ยน นะครับ
สองคนผัดกันนะครับอีกคนหนึ่งก็ไป เรียกมาตรวจแล้ว
เป็น negative นะครับ แต่ว่าเราก็ให้กักตัวไปแล้ว